สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกตสมนะครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับดาบี้แมทแห่งอาเซียน
ระหว่างไทยกับเวียดนามก็จะเปิดฉากขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
รอบคัดเลือกนัดแรกของกลุ่ม G ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าทีมชาติไทยอาจจะใช้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
โดยก่อนเกมนัดนี้นะครับแฟนบอลต่างก็คาดการณ์ถึงระบบการเล่นของอากิระนิชิโนะว่าจะออกมาในรูปแบบใด
และจะนำมาปรับใช้กับทีมชาติไทยอย่างไรนะครับ มีโอกาสสูงนะครับที่นิชิโนะจะใช้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง
ซึ่งเป็นระบบที่เขาใช้กับทีมชาติญี่ปุ่นและประสบความสำเร็จมาแล้วในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด
สามารถนำญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ หรือหากมีการปรับก็อาจจะเลือกใช้เซนเตอร์ สาม คนแทนนะครับ
ในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง สามนักเตะจากเจลีกทั้งธีรทรบุญมาทันธิติพันธ์พ่วงจันทร์
รวมทั้งชนะทิพย์สงกระสินคาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับ
สิบเอ็ด คนแรกของทีมชาติไทยตามการคาดการณ์นะครับผู้รักษาประตูเป็น
ศิวลักษณ์เทศสูงเนินนะครับซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ

ดอนวันเห่านะครับแบ็คซ้ายวัย ยี่สิบ ปี
ที่เพิ่งเสร็จสัญญากับฮีเลนวีนทีมในหลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์
คาดว่าอาจจะได้ลงสนามในช่วงครึ่งหลัง
เนื่องจากสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์
เช่นเดียวกับเหงียนจองวางกองกลางคนสำคัญที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา
ได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรอง
ประสานในเดือนหน้าคาดว่าจะเป็น สาม นักเตะที่ดีที่สุดในตอนนี้
ก็คือเหงียนกงเฟืองกองหน้าจากซังทรีดอง
เหงียนวานตองศูนย์หน้าตัวเก่งรวมทั้งเหงียนกังไห่ดาวเด่นอีกหนึ่งคน
นะครับ สิบเอ็ด คนแรกของเวียดนามที่คาดว่าจะลงเล่นในระบบ สาม สี่

กลางนะครับจากซ้ายไปขวาก็จะมีเหงียนหุยหุงนะครับเรืองสุนเจือง
เหงียนตวงแองหูวันแทงและกองหน้านะครับประกอบไปด้วยเหงียนกงเฟืองเหงียนวันตองและเหงียนกวางหายครับ
สถิติการพบกันนับเฉพาะที่ไทยเจอกับเวียดนามหลังจากมีการรวมชาติของเวียดนามนะครับ
เจอกัน ยี่สิบสอง ครั้งในทุกรายการไทยชนะได้ สิบห้า เสมอ สี่ และแพ้ไป สาม
ยิงได้ สี่สิบสี่ ประตูเสีย สิบเจ็ด ประตู และการเจอกันนัดล่าสุดนะครับ
ขณะเดียวกันครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนจำนวนหนึ่ง
พร้อมอาสาสมัครเฝ้าระวังพฤติกรรมที่อาจมีการช่อโกงหลอกลวงหรือเอารัดเอาเปรียบในรูปแบบต่างๆ
โดยเฉพาะการขายบัตรเกินราคา
หากพบเห็นสามารถแจ้งได้นะครับที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ
หรือแจ้งเหตุโดยตรงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าที่หน้าสนามแข่งขันนะครับ
เกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และแอปพลิเคชัน True ไอ ดี
ถ่ายทอดสดให้เชียร์กันอย่างสุดใจในช่วงเย็นวันนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
และเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยนะครับร่วมฝ่าสมรภูมิบอลโลกไปด้วยกัน
ด้วยการวิเคราะห์พูดคุยกันผ่านทวิตเตอร์พร้อมกับติดแฮชแท็ก
ฝ่าสมรภูมิบอลโลกนะครับติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางของไทยรัฐครับ